นอกจากทุกข่าวต้องดูในวันนี้แล้วนะคะ
สิ่งที่เราจะต้องดูกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ก็คือ
ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีกันค่ะ

สวัสดีครับหมอไก่ครับ

หมอไก่ก็จะมาตรวจสอบดวงชะตาให้คุณผู้ชมเป็นประจำทุกครั้งเลยนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่จะเปลี่ยนดวงสวย
ให้กลับกลายมาเป็นดวงรวย

เขาเรียกว่าโอ้โหจะแบบเหนื่อยหนักนิดนึงนะเสียเหงื่อเป็นปี๊บเลย
แต่ว่าเราจะมีเคล็ดลับวิธีการเปลี่ยนจากดวงที่มันร้าย

เรียกได้ว่าสามราศีนี้แบบต้องแบบทำบุญเยอะหน่อย

ราศีแรกเลยนะคะก็คือชาวราศีพฤกษก
ใช่เลยค่ะชาวราศีพฤกษกนะคะในช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่า
จะแบบว่ามีความแบบอึดอัดใจ

ดวงชะตาเนี่ยกำลังโดนบีบ

เรียกว่าบาปะเคาะบีบหน้าบีบหลัง

ก็เลยอาจจะเกิดอาการแบบว่าเหนื่อยเครียด

แบบว่าเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จทันทีนะ
คือทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาหมดจะไปหวังอะไรใจร้อนอะไรเนี่ย
อย่า ใจร้อนสิคุณ ใจเย็นไม่ได้ เอออย่า
อย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนแบบคุณชนะนะ นะต้อง ใจเย็นๆนั่นดิ ใจเย็นๆหน่อย
ในช่วงนี้แบบทำอะไรต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะ
สมมุติว่าหวังกับเรื่องงานเอาไว้สักสามอย่าง สามอย่าง
ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสักประมาณอย่างหนึ่งนะ
ที่เหลือก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยต้องใช้เวลาเพราะว่าในช่วงนี้มันแบบอุปสรรคมันเยอะจริง

มันก็เลยยืดยาวนิดนึง ช้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ ครับ
แต่ไม่เป็นไรเรามีวิธีการแก้เคล็ด
งั้นวิธีการแก้เคล็ดของราศีพฤศพนี่ควรทำยังไง

ควรจะหาโอกาสไปทำบุญถวายสังขทาน

ขอแนะนำว่าเป็นสังกฐานของใช้

ของใช้ก็เป็นพวกสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างนี้
แล้วก็จัดถังสังกฐานถ้าจะให้ดีมาก

ใช่นะคะเขาเรียกว่าอันนี้ส่งผลบุญจะแรงมาก
ก็คือไปจับจ่ายใช้สอยซื้อแล้วก็จัดสังขทานไปถวายเองเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าโอ้โหดวงชะตาของตัวเอง
ช่วงที่ผ่านมาเจอแบบตกระกำลำบากมาก

คือเป็นพวกไม้ขัดห้องน้ำแปลงขัดห้องน้ำ

เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำ
อ่าใช่นะเพราะว่าในทางโหรศาสตร์ค่ะห้องน้ำหมายถึงดาวเสา

ดาวเสาก็คือโทษทุกข์ก็คือหมายถึงว่าให้เราทำบุญเนี่ยให้ทุกข์มันคลายไปมันหายไป
แล้วอย่างนี้เราไปทำบุญเหมือนสร้างห้องน้ำหรือล้างห้องน้ำอย่างนี้ช่วยไหมคะ
โอ้ถ้าล้างห้องน้ำดีมากเลยนะแต่ว่าบางคนเขาไม่ไหวไงบางคนเขาอายุเยอะแล้ว
แบบไปล้างห้องน้ำเดี๋ยวอาจจะหนักกว่าเดิม ปวดหลัง กลับมาอีกเออเออเออ
ก็สามารถทำสังฆทานแล้วก็แถมพวกอุปกรณ์ล้างห้องน้ำลงไป

อันนี้เป็นวิธีการเสริมดวงสำหรับราศีพฤศพนะคะ

ไปหนึ่งราศีช้าแต่ได้พระเล่มงามอดใจกันไว้นิดนึงนะ

สำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่โอ้โหสะบักสะบอม
นะเรียกว่าเป็นราศีที่เหนื่อยมากเสียเหงื่อไปหลายปี๊บเลยทีเดียวนะคะ
จริงชาวราศีกันเนี่ยไม่ได้แบบว่าเพิ่งเหนื่อยในช่วงนี้
จริงเหนื่อยมาสักพักหนึ่งแล้วสักพักใหญ่แล้วนะคะไม่ใช่แบบเพิ่งเหนื่อย

อ่าเพราะว่าเหมือนกับว่าทำงานแบบเต็มที่สุดใจขาดดิ้นแล้วเนี่ย
แต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ได้เท่ากับที่เราเนี่ยเหมือนกับต้องการ

อ่าใช่เลย ค่ะชีวิตในช่วงนี้มันจะออกแนวแบบนิ่งๆเนิบ เนิบ เงียบเงียบไม่ค่อยมีอะไรก้าวหน้านะคะ ค่ะ นิ่งๆ เออเรื่อย
แต่ว่าจะบอกข่าวดีไว้อย่างหนึ่งนะคะตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
ถ้าสมมุติว่าสิ้นเดือนเมื่อไหร่เนี่ยเคาะกรรมจะหมดไป

อ่าใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าดวงชะตาจะเปลี่ยน
ถ้าเข้าเดือนกันยายนเมื่อไหร่เนี่ยดวงชะตาจะดีขึ้นเมื่อนั้นเลย

แล้วอย่างนี้ราศีกันมีวิธีการเสริมดวงในช่วงนี้ยังไงคะ
อ่าขอแนะนำให้ชาวราศีกันนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคพวกอุปกรณ์การเรียน
อุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การศึกษา
เช่นพวกสมุดดินสอชุดนักเรียนก็ได้
ชุดกีฬาอะไรอย่างนี้ให้เด็กด้อยโอกาส

ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับราศีกันก็ช่วงนี้ทำบุญ
ด้วยการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาไปก่อน
และชีวิตเราอีกแค่สิบกว่าวันเท่านั้นเอง
ชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วอดใจกันเอาไว้เป็นกำลังใจให้นะคะ

ชาวราศีมังกรค่ะมังกร

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่โอ้โหปัญหาเยอะนะคะ
เรียกได้ว่าปัญหาเยอะที่สุดในสิบสองราศี
คือเจองานงอกอยู่ตลอดเวลา
ชาวราศีมังกรนะคะจะนั่งว่างได้ไม่กี่วัน
สักพักนึงมันจะมีปัญหาเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
แต่พอพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าชาวราศีมังกร

ประสบความสำเร็จได้แต่ว่ามันต้องแบบใช้เวลานิดนึง

ใช่นะคะก็คือแบบจะไม่แบบทันทีทันใด

บางทีคือถึงแม้ว่างานมันจะเข้ามาเรื่อยเนี่ย
มีอะไรให้หนักใจแต่มันคือประสบการณ์ที่ดีถูกไหม

ใช่เลยค่ะแต่ว่าชาวราศีมังกรคือต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักด้วย
จะไปหวังแบบว่าพึ่งพาคนรอบข้างไม่ได้

ใช่นะคะคนที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็คือตัวของคุณเอง
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแหละสำหรับราศีมังกร
ถ้าอย่างนั้นบอกวิธีที่ราศีมังกรจะต้องช่วยเหลือตัวเองในการเสริมดวงหน่อยค่ะ
ขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาส
ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ควรจะเน้นช่วยเหลือคนที่เขาเป็นคนแก่

สมมุติว่าเวลาเราไปทานข้าวเนี่ยมีคนแก่เข้ามาขายพวงมาลัยเราอาจจะช่วยอุดหนุนเขาสักพวงนึง

ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะจริงแล้วคือทุกราศีเนี่ยสามารถนำเคล็ดลับในการเสริมดวงแบบนี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้หมดถูกไหมคะ
ไม่จำเป็นว่าราศีนั้นจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้คุณสามารถทำทุกอย่างร่วมกันได้ในทุกราศีเพื่อเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกสบายใจเสริมสิริมงคลกันไปด้วยนะคะ
ถุมงคลนี้โอ้โหใหญ่มากนะคะ

โอ้ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่แบบว่า

แล้วที่มาวางไว้วันนี้คือ
นั่นก็คือจะมีจี้พระหลวงปู่รุ่งนะคะ

ผ้ายันนางกวากโอ้โห

เทียบกับจี้พระนี่จี้พระดูเล็กไปเลย

มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะ
และผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่

เกิดวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยแปดปีมะเสงนะคะ
อยากทราบเรื่องของโชคลาภสุขภาพแล้วก็งานที่ทำอยู่
เขาบอกว่าก็อยากจะลาออกจากงานไปทำการเกษตรดูเหมือนกันครับ

เอาอย่างแรกก่อนเลยนะคะในเรื่องของโชคลาภ
บอกได้เลยว่าโชคลาภเนี่ยไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีก็คือทุกอย่างต้องทำมาจากน้ำพักน้ำแรง
ต้องทำเองใช่ก็คือต้องทำเอง
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบโชคลาภจากการเสี่ยงดวงก็คือแบบน้อยมาก

มุมที่ดีคือได้โชคลาภเอ้ยไม่หมายถึงว่า
ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองมันภูมิใจ

แล้วเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงคะ
เรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องจับตามองกันนิดนึงนะคะ

มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
ไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องของพวกหัวใจความดัน
โรคเกี่ยวกับเลือดหรือว่าอุบัติเหตุอันนี้ต้องต้อง

ระวังเนาะ แล้วมีวิธีการแก้เคล็ดยังไงไหมหมอไก่แนะนำได้ไหมคะ
อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกเอ่อ

สุขภาพบริจาคเลือดอะไรแบบนี้
ช่วงนี้ก็เปิดรับอยู่เหมือนกันเนาะคุณผู้ชมนะคะนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้ว
คุณทวีปเนี่ยบอกว่าอยากจะลาออกไปทำการเกษตรดูจะดีไหมหรือควรจะเปลี่ยนแปลงงานช่วงไหนยังไงบ้างคะ อืมนะคะคือพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยการงานของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ
ของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานควบได้สองงาน เขาเป็นคนตั้งใจในการ อืม
ทำงานถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าอาจจะน้อยใจที่ทำ
อะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าจะพูดในเรื่องของพวกงาน
เกี่ยวกับการเกษตร บอกตรงว่าไม่ค่อยถูกโฉลกกับดวง อ่า อ้าว
ถ้าสมมุติว่าทำควบกับงานปัจจุบันทำได้แต่ถ้าทำเพียวใช่
แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าทำเพียวไม่ไม่ดี ใช่ แต่จริงๆเดี๋ยว นี้เนี่ย
หลายคนเขาก็ทำอาชีพหลายอาชีพนะคะไม่ได้ทำแค่งานเดียวนะ
งานประจำแล้วก็ยังหาอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา
คือหมอไก่อยากจะแนะนำว่าควรทำเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับงาน ประจำไปถูกไหมจะดีกว่า
จะดีกว่าแบบนี้แนะนำคุณทวีแบบนี้ก็แล้วกันยังไงก็ลองนำไอเดียหรือว่าไปปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมของตัวเองก็แล้วกัน
แต่ว่าวันนี้คุณทวีปเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าหลังจากที่ได้ไปแล้วเนี่ยหมอไก่คะคุณทวีปต้องทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกนะคะให้ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานนะคะถึงหลวงปู่ลุ่งก่อน นะคะแล้วก็ตั้งนะโมสามจบ ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานได้เลยนะคะอยากจะขอพรอะไรก็อธิษฐานได้เลยค่ะ โอ้แบบนี้นั่นเองนะเอ้า
หมอไก่หมอไก่เนี่ยนะวันพรุ่งนี้มีเรื่องราวอะไรจะมานำเสนอเอาแบบขอแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
คุณผู้ชมได้ติดตามกันวันพรุ่งนี้ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงกันนะคะ
สามราศีที่ดวงเป็นดาวรุ่งเลยในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนนี้ ท้ายของเดือนนี้
สามราศีไหนจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอดใจรอไว้นะคะแต่ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้
คุณผู้ชมก็เข้าไปร่วมสนุกกันในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเราเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เจอโพสต์หมอไก่วันไหนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมอไก่ครับ